ไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยวัยรุ่นนะคะมีการถอยรถชนคู่อริ
แล้วก็ชักปืนยิงใส่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปล่าสุดค่ะมีรายงานบอกว่า
ตำรวจได้หลักฐานแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ออกหมายจับหนึ่งในสามของผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ

บาดเจ็บสาหัสนะ นี่คือเหตุการณ์วัยรุ่นจอดรถทะเลาะกันนะคะ ครับ
กลางถนนนะคะแล้วก็ผู้ชายคนนั้นที่เป็นผู้บาดเจ็บเขาพยายามจะเข้าไป
ลักษณะเหมือนกับจะไปเคลียร์ปัญหากันแล้วเราก็จะเห็นอีกฝ่ายนึง
ขี่รถกระบะถอยชนอยู่หลายครั้งนะคุณนัทพงศ์แล้วสุดท้ายเนี่ยจบลงด้วยการชักปืนยิงใส่
ผู้ชายคนนั้นบาดเจ็บสาหัสนะคะนอนลงกับพื้นบาดเจ็บสาหัสแบบที่เราเห็นกันเลยค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยพยายามจะช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้นะคะเนี่ยที่นอนอยู่บนถนนนะคะ
คือนายวรพงศ์เด่นดำชูนะคะอายุสามสิบปีเป็นน้องชายของนายนรินทร์ดำชู
ทนายความชื่อดังในพื้นที่ซึ่งถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระสุนเนี่ยเข้าตรงใบหน้าฝังใน ฝังในศีรษะค่ะก็ยังไม่ได้สติเลยค่ะในตอนนี้
คือคือมันระยะกระชั้นด้วยนะคะระยะกระชั้นชิดเลยเนี่ยค่ะนะคะ
ตำรวจเนี่ยทราบว่าผู้บาดเจ็บขับรถออกมาจากผับในตัวเมืองทุ่งสงกับแฟน
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็มีรถของคู่กรณีขับไล่ตามมาปาดหน้า
คราวนี้เขาก็เลยลงจากรถไปคุยแต่อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้คุยกันด้วยดีนะคะสุดท้ายก็ถูกอาวุธปืนยิงใส่อย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
นายนารินดำชูพี่ชายบอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะมีกันสามคน
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับค่ะผู้ก่อเหตุมีการโทรศัพท์มาเจรจากลายเกลี่ยกับน้องชายคนกลาง
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะสาเหตุมาจากคำเมนต์กันตอนที่อยู่ในผับค่ะ
แต่ผมท่านนี่ท่านว่า คุณเดี๋ยวว่าไปด้วยกันนั้นเดี๋ยวว่าลงจากรถกันที่เก้านั้นไม่แน่ไม่น่าจะได้ยิงนะ น่าว่าคนเดี๋ยวอยู่บนรถน่าจะยิงไป อืม
ค่ะล่าสุดนะคะก็ ทาง พี่ชายของผู้บาดเจ็บ
เนี่ยนะคะก็บอกว่า
คนหนึ่งในนั้นชื่อเปรุษและทหารพรานจำได้ทั้งหมดเลยค่ะ

ขณะที่อาการของผู้บาดเจ็บก็ยังสาหัสมากทีเดียวนะคะ
ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ